มีศพที่ลอยน้ำมาในแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่สองศพนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบแล้วนะครับเป็นผู้ชายกับผู้หญิง

เพียงแต่ว่าลอยขึ้นมาพร้อมกันในเวลาใกล้กันนะครับ

ทางสนบางคอแหลมได้รับแจ้งว่า
พบศพผู้เสียชีวิตลอยน้ำอยู่สองศพนะครับ
เป็นชายกับเป็นหญิงลอยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงใต้สะพานกรุงเทพ
ถนนมหายสวรรค์เขตบางคอแหลมนะครับ
ก็ประสานทางป่อเต็กตึงให้มาลากศพทั้งสองศพขึ้นมาตรวจสอบ
ที่บริเวณท่าเทียบเรือสอนอบางคอแหลมนะครับ
จากการตรวจสอบศพแรกเป็นศพของผู้ชายเนี่ย
ทราบแล้วว่าชื่อนายอองตุลลินอายุยี่สิบเก้าปีเป็นชาวพม่า
เป็นคนงานประจำเรือสำราญเจ้าพระยาปรินเซตครูส
คือทางนายจ้างกับญาติเขาแจ้งความเอาไว้แล้ว
ว่าในอองตุลลินเนี่ยพลัดตกเรือไประหว่างทำงาน
ก็หายไปสองวันแล้วก็เพิ่งลอยน้ำขึ้นมาตรงจุดนี้
เมื่อช่วงบ่ายวันนี้ อีกศพหนึ่งเป็นหญิงนะฮะ
ตอนนี้จากการตรวจสอบยังไม่ทราบชื่อนามสกุลนะครับ
แต่อายุเนี่ยน่าจะประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบปี
เผื่อท่านไหนเป็นญาตินะครับหรือว่าตามหากันอยู่
ศพของหญิงคนนี้สวมเสื้อแขนสั้นลายจุดสีขาวดำ
ในสภาพกางเกงเนี่ยเป็นกางเกงชั้นในสีชมพูนะฮะ
ตามร่างกายไม่มีบาดแผลไม่มีเอกสารด้วย
สันนิษฐานว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่น่าจะเกินสี่สิบแปดชั่วโมง
ซึ่งอาจจะพลัดตกน้ำหรือว่ากระโดดน้ำฆ่าตัวตายมาจากที่อื่น
แล้วศพลอยขึ้นมาตรงจุดนี้วันนี้พอดีนะครับ
ทางพันธุ์ตำรวจโทสุทธิรัฐอรไทยสารวัตรสอบสวนสนบางคอแหลม
บอกว่าตอนนี้ได้ส่งมอบศพผู้เสียชีวิตทั้งสองราย
ให้กับนิติเวชโรงพยาบาลสุริราชไปผ่าชนะสูตรอย่างละเอียดต่อนะครับ
ศพของนายอองตุลลินนั้นแจ้งให้ญาติเดินทางมาดูแล้ว
ได้ถ้าตรวจสอบกันแล้วชัดเจนส่วนศพของหญิงสาวคนนี้
ยังต้องตรวจพิสูจน์ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปตรวจสอบกับศูนย์ข้อมูล
แจ้งบุคคลศูนย์หายด้วย แล้วจะได้ติดตามญาติพี่น้องให้มาดูกันต่อไป